ฟุตซอลชิงแชมป์เอเชีย สองพันสิบแปด ของทีมชาติไทยนะครับ
จะลงเล่นนัดแรกวันนี้เจอกับจอแดนในเวลาประมาณ สิบหก นาฬิกานะครับ
ซึ่งประธานพัฒนาฟุตซอลแห่งชาติมองว่า
นักเตะไทยต้องมีสมาธิในการประเดิมเก็บสามแต้มวันนี้
บิ๊กปอมนายอดิศักดิเบนจสิริวัล
ประธานพัฒนาฟุตซอลไทยได้มีการให้กำลังใจ
พร้อมกับกำชับนักเตะทุกคนต้องมีสมาธิในเกมแรก
และมั่นใจว่าทีมจะสามารถเก็บ สาม แต้มได้นะครับ
แม้ว่าทีมชุดนี้จะมีความแตกต่างในอายุและมีผู้เล่นใหม่
แต่จะต้องพยายามให้นักเตะทุกคนไว้ใจกันและเล่นกันเป็นทีมครับ
ก็เกมแรกก็คงไม่ง่ายนะครับเพราะว่าเกมแรกเสมอไม่ว่าจะเป็นทีมอะไรนะ
แล้วก็กับจอแดนเนี่ยเรารู้ว่าเขาเล่นยังไงนะครับ
สิ่งที่เราเตรียมเนี่ยผมเชื่อว่าเรา ได้สเกาต์ เขาอย่างละเอียดยิบนะฮะ
ในเรื่องของวิธีการเล่นทั้งสองชุดของเขานะฮะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเราเข้าสู่เกมปรับตัวเข้าสู่เกมได้เร็ว
แล้วก็เล่นตามสิ่งที่เราวางแผนไว้เนี่ย
ผมเชื่อว่าในระยะยาวแล้วเนี่ยของเกมนี้เราจะจะผ่านเกมนี้ไปได้
ผู้เล่นชุดแรกของไทยที่คาดว่าปูปิสจะส่งลงสนามนะครับ
ส่วนผู้เล่นอีกสี่รายจะใช้ชุดหลักประเดิมสนาม
ประกอบไปด้วยตัวรับชัยวัดแจ่มกระจ่าง

และดาวยิงเบอร์หนึ่งอย่างสุภวุฒิเถื่อนกลาง
ส่วนสถิติการพบกันของทั้งสองทีมนะครับ

สนามเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษามีนบุรี

ซึ่งเกมนั้นไทยเอาชนะไปได้

ฟุตซอลไทยซึ่งมีดีกรีเป็นรองแชมป์
รายการนี้สองสมัยจะเจอกับจอแดน

เริ่มที่การแข่งขันฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์
ครั้งที่เจ็ดสิบสองจากสนามสุพัชลาศัย

ตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา

ส่วนในวันอาทิตย์ที่ สี่ กุมภาพันธ์นี้นะครับ

ครั้งที่ ยี่สิบ นัดชิงชนะเลิศ
โคจรมาเจอกันเป็นปีที่สามติดต่อกัน

สัญญาณตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีครับ